ทีนี้ต่อเนื่องกับเรื่องของคุณบินบรือฤทธิ์
ที่ตอนนี้กลายเป็นฮีโร่ในใจของใครหลายๆคน
หนุ่มสุราธานีซึ่งเป็นเจ้าของร้านสติ๊กเกอร์
เขาก็เลยใจดีทำสติ๊กเกอร์เป็นคุณบินบรือฤทธิ์เนี่ย
แล้วแจกให้กับคนที่โอนเงินมาช่วยเหลือผู้ประสบภัย

โดยจะรับสติ๊กเกอร์ได้ก็คือต้องเอาสลิปที่เราโอนเงินไปแล้ว

เขาบอกว่าตอนนี้ทำไปเนี่ยหมดไปแล้วถึงกว่าสองร้อยชิ้น
แล้วก็บอกว่ายังตั้งใจจะทำแจกไปเรื่อยอีกนะคะ
หลังจากที่พระเอกหนุ่มบินบรรลือฤทธิ์โพสต์ลงโซเชียล
ขอรับบริจาคเงินช่วยน้ำท่วมที่อุบลราชธานี
แล้วก็ได้รับความสนใจจำนวนมาก
นายสุรพันธ์นพรัชอายุสามสิบหกปีคนนี้

อยู่ที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เขาก็เลยปลื้มอยากสนับสนุน
ก็เลยเกิดไอเดียทำสติ๊กเกอร์เป็นรูปแบบนี้เลย
หน้าตาคุณบินบรือฤทธิ์ใส่ชุดกู้ภัย

ให้กับใครก็ตามที่ช่วยบริจาคเงินมาทางบัญชีคุณบินเนี่ยนะคะ

ขอรับสติ๊กเกอร์ฟรีได้เลยที่ร้านค่ะ

สลิปมาขอรับสติ๊กเกอร์แล้วกว่า สองร้อย คน